ปีใหม่แบบนี้แต่ละพื้นที่เขามีความเชื่อต่างกัน

อย่างที่เมืองลับแหล่เขาก็มีความเชื่อเรื่องของ

คือเขาก็คิดว่าอยากที่จะให้ปีใหม่เนี่ย

เนี่ยอย่างที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์นะฮ

นำโต๊ะจีนนำอาหารไปจัดเลี้ยงเอาไว้

ให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว

ก็พิธีนี้จัดขึ้นที่บริเวณวัดดงสะแก้ว
อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ

นำอาหารขาวหวานเครื่องดื่มผลไม้
ภาชนะไปวางเรียงรายแบบนี้

กล่าวถวายอาหารให้กับดวงวิญญาณ
ของบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว

ให้ไปสังสรรค์กันวันปีใหม่

เกิดภูลอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้ว

เขากล่าวเชิญดวงวิญญาณดวงวิญญาณ

ล่วงลับไปแล้วที่ดับศูนย์ไป

บางครอบครัวนะเขามีการนำนำโกรธนะ

ญาติพี่น้องที่ร่วงรับไป

แล้วก็เขียนรายชื่อสกุลของผู้ตายอธิษฐาน

นิมนต์พระสงฆ์ทำการสวดชายมงคลคาถา

สรรพดวงวิญญาณดูหนังกลางแปลง
ให้ลูกหลานได้พร้อมใจกัน

การสร้างความบันเทิงให้กับดวงวิญญาณด้วย

พิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเชื่อของชาวลับแลครับ

และฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูครั้งนี้
ไม่รู้ว่าวิญญาณมานั่งดูด้วยหรือเปล่า

เขาปูเสือนั่งดูกันเองจำนวนมากเลย

วิญญาณกับคนก็อยู่ร่วมกันได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่รับแลนะครับ